คำนี้พบกับคุณชายรัฐถมยาและดิฉันเขมสอนหนูขาว
เราชวนคุณผู้ชมคุยเกี่ยวกับเรื่องของอากาศกันหน่อยนะคะคุณชายรัฐ
เพราะว่าอากาศเย็นลงอย่างรวดเร็วในหลายพื้นที่นะคะ อากาศแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร
แต่ว่าในช่วงแรกนี้นะครับเราจะไปติดตามรายละเอียดการมรณภาพ
แล้วก็การจัดพิธีศพของหลวงพ่อจรรย์กับคุณพีรวัตรอัธนากันก่อนครับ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
ในวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีประกาศออกมาจากโรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งทำให้บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อจรัญนั้นก็โศกเศร้าเสียใจนะครับ
จากว่าหลวงพ่อจรรย์นั้นละสังขารในวัย แปดสิบเจ็ด ปี
ถึงแม้ว่าร่างของท่านจะดับสิ้นไปแต่ว่าหลักธรรมและธรรมะที่ท่านสั่งสอนนั้น
ยังคงสามารถยึดถือไว้เป็นแนวทางนะครับ
และการละสังขารของหลวงพ่อจรรย์ในครั้งนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม
และพระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบสมณศักดิ์ครับ
หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมเจ้าอาวาสวัดอัมพวัน
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือและเป็นที่รู้จักกันดีของพุทธศาสนิกชน
นะครับได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม
ที่พระธรรมสิงหบุราจารย์เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี สองพัน
หลังจากมรณภาพจึงได้รับพระราชทานเครื่องเกียรติยศ
ประกอบด้วยน้ำหลวงสงศพ ไตรครองถวายสุกรรมศพ
โกโถ และฉัตรเบญจาครับ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นเวลาเจ็ดคืน
พร้อมกับพระราชทานเพลิงศพด้วยครับ